ตอนนี้ต้นอะไรก็ตามอย่าให้ด่างนะถ้าด่างแล้วคนมันจะมาเอาไป

อันนี้ดำล้วนเลยครับไม่มีด่างเลยฮะ
แต่ว่าต้นด่างอย่างที่บอกด่างถึงขนาดที่เจ้าของต้องมาขุดแข่งกับโจร
เพราะถ้าไม่ขุดแข่งกับโจรมันจะเอาไปหมดครับตอนนี้เสียไปหน่อแล้วสองล้านเจ้าของ
ล้านบาทนี่ฮะ แล้วก็วงจรปิดจับภาพคนร้ายไว้ได้ด้วยนะฮะ ไม่ออกเลยอะ
ในสวนกล้วยด่างอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผู้ชายคนนี้ครับ
เสื้อแขนยาวลายสก๊อตสีฟ้ากางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็สวมหมวกโม่งด้วยสีน้ำเงิน
เดินเข้ามาในสวนนะครับมีมีดมีถุงปุ๋ย มาขโมยกล้วยด่างครับ
ก่อเหตุเสร็จรู้ไหมใจเย็นขนาดไหน

เออล้างมือก่อนด้วยนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับได้เป๊ะเลย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ชัชวานพิเศษพักดีกุลเจ้าของสวนนะครับอายุสี่สิบสาม
เล่าบอกว่าเขากับภรรยาทำงานอยู่กรุงเทพนะ
แต่ด้วยความชื่นชอบเรื่องพันไม้แปลกหายาก
ก็เลยมาซื้อที่ดินไว้สองไร่

เอากล้วยด่างสายพันธุ์ต่างมาปลูกเอาไว้สามสิบต้น
มีทั้งแม่พันธุ์มีทั้งหน่อกล้วยด่างชนิดต่าง
ตานีด่างน้ำว้าค่อมด่างกล้วยป่าด่างสตูนนะครับ

ปกตินะครับจะแวะมาที่สวนสัปดาห์ละครั้งสองครั้ง
มาสังเกตว่าเอ้าหน่อกล้วยด่างมันถูกขโมยไปนี่ว่ะ
นะตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ
ก็เลยไปเอากล้องวงจรปิดมาติดแล้วคราวนี้อยากจะดูขโมยแล้ว
นะฮะมาติดในสวนเลยแต่สุดท้ายก็ยังถูกคนร้าย
มันมาขุดเอากล้วยด่างไป
เอาไปเรื่อยเจ็ดครั้งในสามเดือน

นี่ฮะมีทั้งแม่พันธุ์แล้วก็หน่อกล้วยหายไปทั้งหมดยี่สิบสามต้น
ไอ้ต้นที่ราคาแพงสุดเนี่ยนะเป็นสายพันธุ์เทพนมด่าง
ต้นละแสนห้าโอ้โห ตอนนี้รวมๆแล้วพี่ก็เสียหายไปแล้วสองล้านได้
แล้วก็คนร้ายมันไม่ได้เอาเฉพาะกล้วยกับหน่อนะ
มันเงยมาเห็นกล้องวงจรปิดมันเอาไปด้วยว่ะ
โอ้โหกล้องก็เอาเหรอฮะ เออเอาหมดทุกอย่างเลย
เขาเลยบอกว่าตอนนี้ต้องมาขุดแข่งกับโจรแล้ว
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เหลือเลยฮะ
จะย้ายทั้งหน่อทั้งแม่พันธุ์หนี คือผมเอาแม่พันธุ์เนี่ยย้ายกลับไปที่กรุงเทพเกือบหมดแล้ว แต่มีบางส่วนที่ผมย้ายไม่ได้เพราะมันเป็นต้นใหญ่ เราก็ต้องเลือกที่วิธีว่าให้มันอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขุดพูดง่ายขุดแข่งกับโจรเลยครับผม เจ้าของสวนวิงวอนตำรวจเลยครับ

คนร้ายเนี่ยนะเอามาดำเนินคดีซะ
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่ครับ